ก็มีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุราธานีคุณผู้ชม
เรื่องการทะเลาะวิวาสของเจ้าของ
มีการไปคว้าอาวุธมีดมาจะคมคู่กันด้วย
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวไล่เลียงให้ฟังนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูแล้วก็ตกออกตกใจนะคะ
ผู้ชายที่เสื้อสีเทาดำเนี่ย
เขาไปหยิบมีดจากรถเก๋งสีขาวอะค่ะ
ออกมาขู่อะขู่โชเฟอร์แท็กซี่สีน้ำเงินเหลือง
เพราะว่าไปแย่งลูกค้าชาวต่างชาติ
ทีนี้ก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงค่ะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะ

เพราะว่าอะไรตอนที่เขาไปหยิบมีดดาบออกมาจากรถแล้วเนี่ย
เหมือนกับขู่กำลังยกเงื้อแล้วอะค่ะ
แต่ทีนี้ท้ายที่สุดเขาก็เอามีดไปเก็บท้ายรถของเขา
แล้วพอคนที่อยู่แถวนั้นห้ามให้ใจเย็นลงเนี่ย
ผู้ชายเสื้อดำเทาเนี่ยนะคะก็เย็นลง

แต่ว่าเรื่องนี้ จบลงที่ชายสวมเสื้อสีเทาดำเนี่ย
เขาก็รับนักท่องเที่ยวขึ้นรถ
แล้วก็ขับออกจากจุดที่เกิดเหตุออกไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนบ่ายค่ะ
ที่ตลาดเกษตรสองที่อำเภอเมืองสุราธานีนะคะ
ซึ่งต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่ขนส่งทหาร
และตำรวจสพเมืองสุราธานีก็ลงพื้นที่เลย
ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ก็พบว่าผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำเทาเนี่ยคือ
นายสุภกิจสินจำเรินอายุสามสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของทัวร์หรือว่าธุรกิจนำเที่ยวนะคะ
จากการสอบถามก็ได้ข้อมูลมาว่า
ก่อนเกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคน
เขาเป็นลูกค้าของบริษัททัวร์ของนายสุภกิจ
จะนั่งรถตู้โดยสารกลับจากเที่ยวที่เกาะพงัน
แล้วก็ลงรถตู้ที่หน้าบริษัท
คือจะรอให้ไปส่งที่โรงแรมค่ะ
แต่ระหว่างนั้นคนขับรถแท็กซี่ที่เขาจอดอยู่ริมถนน
ก็เดินมาถามลูกค้าชาวต่างชาติสองคนเลย
จะไปโรงแรมไหน นายสุภกิจ
ก็เลยเดินไปบอกว่าอ๋ออันนี้เป็นลูกค้าบริษัททัวร์ผม
แต่คนขับแท็กซี่ไม่ยอมฟัง
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วนายสุภกิจก็เลยไปคว้าเอามีดที่อยู่ท้ายรถออกมาขู่
ซึ่งเขาก็ยอมรับผิดที่ใจร้อนแล้วก็อยากจะขอโทษสังคม
ฟังเสียงนายสุภกิจเจ้าของทัวร์ที่หยิบมีดออกมาขู่หน่อยนะคะ
แล้วเขามุกตั๋วไปเรียบร้อยแล้วผมต้องไปส่งเข้าฟรี แต่เขาก็ไม่ฟังเขาทำเป็นเฉยทำเป็นหูคนลง อ่าแล้วทีนี้
ผมบอกครั้งที่สองแล้วพี่อย่าเอาไปนะครับ แต่ของผม ฝรั่งก็จะเดินตามผมมาแล้วฝรั่งก็จะเดินตามผมมาแล้ว
แต่ว่าเขายังไปเรียกฝรั่งกลับไปอีกว่าโอเคแท็กซี่มิเตอร์เดี๋ยวเอาไปส่ง
ตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางขนส่งจังหวัดสุราธานีเนี่ย
พอทราบเรื่องนี้แล้วก็มีการว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับนายสุภกิจในข้อหา
ใช้รถผิดประเภทที่เขาบอกว่าจะไปส่งเนี่ยนะคะ
กับตำรวจก็จะดำเนินคดีจะดำเนินคดีในข้อหา